มาจ้ามาจ้าเข้าตลาดกันดีกว่า
เร็วมาเร็วดูเมื่อกี้แล้ว

วันนี้ก็เลยจะพาไปดูราคาเนื้อหมูในตลาดของเราจ้ะ
มาดูกันสิว่าราคาของเนื้อสัตว์อะไรปรับเปลี่ยนหรือเปล่า

ดูกันค่ะหมูเนื้อแดงวันนี้หนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
ไปเช็คราคาผลไม้กันบ้างดีกว่า
ฝรั่งกิมจูวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
แคนตาลูป สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์สามสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ชมพู่ทัพทิมจันทร์อยู่ที่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ